ไปดูโหนชื่อดังกันหน่อยเขาออกมาทำนายไทยทักกันกับเรื่องนี้
โหนวามรินเขาบอกว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าทีมหมูป่าจะออกมาได้ทั้งหมด
นายวารินบัววิรัตเลิศหรือที่รู้จักกันในนามโหนคอมชนี่แหละ
แห่งสำนักหลวงปู่เกวาลันนะครับหมู่บ้านสุขิโตที่เชียงใหม่
เขาแสดงความคิดเห็นกรณีการช่วยเหลือทีมหมูป่าคาเดมี่แม่สายออกจากถ้ำหลวง
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเวรกรรม
เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่าน
แล้วก็ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติซึ่งเขาเองเคยพูดคุยไว้ก่อนหน้านี้
ว่าปีนี้จะเกิดภัยธรรมชาติทางน้ำเหมือนปี
สองพันห้ามร้อยห้าสิบสี่ พร้อมบอกด้วยว่าเขาเนี่ยได้มองเห็นแล้วว่าทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
จะออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัยไม่เกินสัปดาห์หน้า
ซึ่งทุกฝ่ายก็จะเร่งระดมการช่วยเหลือ
แล้วก็คนทั้งโลกก็ส่งแรงกายแรงใจมาให้อย่างเต็มที่
จึงต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายแล้วก็ขอบคุณคนทั้งโลกด้วยนะครับ
นายวามรินยังแนะนำด้วยว่าควรใช้วิธีการรอ
เพราะเชื่อว่าต้องมีทางเปิดให้ออกมาได้
และทุกคนต้องปลอดภัยซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา
ส่วนจะให้เด็กนั้นดำน้ำออกมานั้นเป็นเรื่องเสี่ยงเกินไป

เพราะว่าร่างกายของเด็กนั้นฟื้นตัวไม่ทันทำให้อันตรายมาก
พร้อมบอกด้วยว่าได้อธิษฐานขอครูบาอาจารย์ให้ไปช่วยเหลือลูกหลาน
ซึ่งท่านก็บอกว่าเด็กจะปลอดภัย
แต่ให้รออีกระยะหนึ่งทางจะเปิดดินฟ้าอากาศไม่โหดร้าย
เด็กทุกคนจะออกมาได้อย่างปลอดภัยแน่นอน

ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ